ไปดูเรื่องของพิธีกรรมที่น่าสนใจกันหน่อย
เขาเรียกว่าพิธีตั้งเสาทีกงเต็ง

เอาคุณดูในภาพอีกทีแล้วคุณลองเดาดูสิ
ว่าไผ่ที่เอาไปเนี่ยมันยาวสักแค่ไหน

ไล่ไปไล่ไปไล่ไปโอ้โห ยาวมากอะ
เดาไม่ถูกอะความยาวเท่าไหร่เนี่ย

นี่ แล้ว มันสูงขนาดเนี้ย สุดยอด

เขาร่วมแรงร่วมใจกันยกต้นไผ่เพื่อไปทำพิธีตั้งเสาทีกงแต่งหรือ
ต้นไผ่ประดับโคมบูชาเทวดา จัดขึ้นที่มูลนิธิกุศลสถานตรัง ค่ะ
ก็จังหวัดตรังนั่นแหละซึ่งที่นี่นะฮะเขาบอกว่าโอ้ยบอกว่ามีต้นเดียวของงานเลย
และตั้งตระหง่านอยู่ที่แท่นบูชาเทวดาฟ้าดินของงานในพิธีศาลเจ้านั้นๆ อืม
เขาบอกว่าการคัดเลือกต้นไผ่ที่มาทำเสาทีกงน่ะมีขั้นตอนไม่ใช่น้อย
อย่างแรกต้องคัดเลือกแหล่งที่มาของต้นไผ่ดูทรงก่อนเอาต้นไผ่ที่มันตรงใบพุ่มสวย
ก่อนตัดนะน้องใบตองนะต้องยกมือกราบไหว้ขอขมากันก่อน

บอกกล่าวกันก่อนเพราะถือว่าเป็นของมงคลและเป็นตัวแทนสื่อให้ถึงเทวดาที่อยู่บนสวงสวรรค์ไง
หลังจากนำไผ่มาตกแต่งแล้วนะเขาจะมีการประมูลต้นไผ่

ใช่ครับเขาบอกว่าการประมูลเนี่ยโอ้ย
หลักหมื่นหรือบางทีนะหลายแสนบาทก็มี โอ้ยนี่ แล้วเขาเอาไปทำอะไร
เลยครับเขาเอาไปทำตั้งเป็นเสาเพื่อบูชาในพิธีกรรมนั่นแหละฮะแต่บางที่นะ
อาจจะไม่ต้องประมูลก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละที่ ค่ะ
เอางี้แหละหากใครประมูลไปได้เสร็จงานก็จะมีเจ้าหน้าที่จัดขบวนแห่ไปส่ง
แล้วก็ติดตั้งให้ถึงบ้านเลยนะ ติดตั้ง
ไปพร้อมกับการติดตั้งบริการหลังการขาย อ๋อบริการทุกระดับประทับใจ
แต่เรื่องเรื่องเป็นความเชื่อเพราะบางคนเขามีความเชื่อว่าไอ้
เสาเนี่ยนะ เสาไผ่เนี่ยนะมันเหมือนเป็นการสื่อ เสาไผ่
สื่อบางสิ่งบางอย่างไปถึงเทวดาฟ้าดินและจะขอพรอะไรก็ได้ตามนั้น